คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของคนหายกันหน่อยนะคะ
เฮียสงเป็นเจ้าของฟาร์มวัวที่จังหวัดสุพรรณบุรี

แต่ทีนี้เนี่ยญาติก็เลยกังวลไงคะ
ตำรวจเขาก็มีการไปตรวจสอบปรากฏว่าไปเจอรถกระบะของเฮียสง

ทีนี้ก็ต้องไปสืบกันต่อนะคะว่ากรณีนี้เป็นยังไงมายังไง
โดยตำรวจภูทรดอนเจดีที่จังหวัดสุพรรณบุรี

เป็นรถมิซูบิชิสีบรอนเทา
ทะเบียนกไก่ททหาร สี่สี่เก้าสี่ สุพรรณบุรี
จอดเอาไว้ข้างบ้านร้างอยู่ในป่าละเมาะท้ายหมู่บ้าน

แล้วรถมันอยู่ในสภาพที่ล็อกประตู

เป็นของเฮียสงหรือว่านายประสงค์ลิขิตชน
อายุ ห้าสิบเก้า ปี เป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงวัวขุนชื่อดังนะคะ
ทีนี้พอเจอรถกระบะแล้ว
ไปตรวจสอบต่อที่บ้านพักค่ะของเฮียสง
ที่บ้านก็อยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบ กว่าไร่นะคะ
อยู่ที่ตำบลสะกระโจมอำเภอดอนเจดี

ก็เลยแจ้งนายมณัฐทันทวงเป็นผู้ใหญ่บ้าน

ข้าวของเครื่องใช้ต่างอยู่ครบเลย
ทีนี้มาดูฟาร์มวัวขุนตรงนี้ค่ะ
เจอวัวขุนยี่สิบแปดตัว

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำอาหารมาให้พวกฟางแห้งเอ่ยน้ำเอ่ยเอาไปให้กิน

เขาก็ตรวจสอบเก็บหลักฐานต่างเอาไว้

บอกว่ามีความสนิทสนมกับเฮียสงหรือว่านายประสงค์มานานแล้ว
พบกันครั้งสุดท้ายเจอกันที่บ้านนี้นี่แหละ

เฮียสงเป็นคนขยันแล้วก็รักฟาร์มมาก
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปติดต่อลูกค้าที่ไหนเนี่ยนะ

จะอยู่แต่ในฟาร์มดูแลวัวขุนทั้งหลาย

อันนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาก็คิดนะว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า
ส่วนตำรวจเองก็เร่งติดตามเพื่อสอบพยานแวดล้อม
รวมถึงไปสอบบุคคลใกล้ชิด
ตอนนี้ยังไม่รู้นะคะว่าหายตัวไปที่ไหน
แต่เบื้องต้นตำรวจเขาตั้งปมเอาไว้สองปมคุณผู้ชม
ปัญหาแรกคืออาจจะมีปัญหาส่วนตัวเรื่องธุรกิจค้าวัวหรือเปล่า
จนเป็นเหตุให้ถูกอุ้มอันนี้ประเด็นแรกนะ

อาจจะมีกลุ่มคนร้ายเขาแอบเข้ามาขโมยวัว
แล้วเฮียสงมาเห็นหรือเปล่าก็เลยถูกอุ้มไป
แต่ยังไงก็ตามค่ะขณะนี้จะต้องรอผลการสอบก่อน

ทั้งพยานแวดล้อมแล้วก็บุคคลใกล้ชิดนะคะ